กลับมาแล้วเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับกลับมาเจอกับเราสามคนเหมือนเดิมตลอดข่าวเช้า
ในช่วงท้ายของรายการวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวสนุกสนานกัน จะรีบส้ นุกขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วเย

เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยนะครับความคึกคักไปดูรำวงสุดมันที่เขาบอกกันว่าสาวนี่เยอะมาก
จริง อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก คุณชอบแน่เลย
ที่ไหนก็น่าจะชอบสาวเยอะไปดูครับ

แล้วก็บอกผมว่าสาวเยอะ
ก็สาวเยอะเนี่ยคุณสาวน้อยไหม
เยอะจริง อายุเยอะ แถมประสบการณ์เยอะด้วย แล้ว ท่าก็ เยอะตามไปนะครับคุณผู้ชมครับ เอาหรือสาวน้อย ใช่ ท่าเต้นก็ เยอะ
นี่คือความคึกคักอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกโอ้โหเห็นแล้วอยากจะเชิญชวนน้องไปต่อ
แล้วก็น้องนิวนาวไปร่วมเต้นกันเหลือเกิน

เอ้าทำไมจะไม่ได้ตลาดนี้เขาเปิดทุกวันอาทิตย์
ที่สำคัญนะครับความคึกคักแบบนี้เป็นทุกคืน
ไปกันเลยครับนี่แหละครับเป็นการเต้นรำวงย้อนยุค
ซึ่งก็เด็กก็รำได้ผู้ใหญ่ก็รำดี

นี่คือตลาดต้องชมหรือว่าตลาดวิถีชุมชนคนพิศนุโลก
จัดที่วัดราชบุรณะอำเภอเมืองพิศนุโลก
หรือเรียกกันว่าวัดราชคนแถวนั้นเขารู้จักกันอย่างดี

เป็นไงละมันขนาดนี้เป็นตลาดพื้นถิ่นนะครับ
ที่มีทั้งของกินทั้งการแสดงวัฒนธรรมต่าง
แต่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของงานต้องยกให้กับรำวงย้อนยุคแบบนี้ครับ
เพราะว่าทั้งคนในแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ
ต่างทราบว่าเป็นรำวงย้อนยุคของเทศบาลนครพิศนุโลก
ก็จะมาร่วมกันเต้นรำกันแบบนี้เยอะแยะมากมาย
ถือว่ามีความสนุกสนานแบบพื้นบ้านอย่างแท้จริง
ซึ่งในการระวงเขาก็จะตั้งวงเป็นวงกลมแบบนี้
ใครที่อยากจะไปร่วมแดนส์ก็ไปโชว์สเต็ปกันได้นะครับ
แต่ที่สำคัญน้องใบตองไหวไหมจะสู้ไหวไหม
พัดเพิษมาเลยอย่าดมอย่าลมอย่ามอง
ต้องให้เวลาสาวเขาได้พักกันหน่อย
แข็งแรงนะแข็งแรงทุกท่านเลย
และที่สำคัญบางคนนี้เขาเหมารอบเลยนะ

บอกว่ารอบนี้เดี๋ยวขอเหมาเลย
เพราะว่ามันสนุกสนานคึกคักจริงนี่คนที่นั่งเชียร์ก็ปรบมือกันไป
ส่วนน้องหนูก็ไปสนุกกับคุณป้าเขา

บัด ตามจังหวะตามจังหวะกันไป
ก็จะต้องแต่งตัวแบบว่าสีสันสดใสหน่อย

ไปเต้นแบบให้ดูเป็นการรำวงย้อนยุคไปเหมือน

จริงแล้วผู้สูงอายุเขาก็ได้เรื่องของสุขภาพไงคุณ
เอาล่ะใครที่เห็นแล้วอยากจะไปเหลือเกินบอกหน่อยละกัน

เป็นตลาดวิถีชุมชนคนพิศนุโลก
เขาเปิดมาตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมตั้งแต่ปีที่แล้ว
จนมาถึงตอนนี้ใครอยากจะไปแดนส์มันก็รำวงกันได้นะครับ
ตลาดนี้เขาจะมีทุกวันอาทิตย์ที่วัดราชบุรณะอำเภอเมืองพิศนุโลก
ก็ไปร่วมสนุกกันได้นะครับ
สนุกสนานกันหมดแหละทั้งคนร้องเพลงเอ่ย
คนเต้นเอ่ยคนไปดูกิจกรรมเอ่ยนะจริง
เราก็จะเห็นการรำวงย้อนยุคแบบนี้จัดขึ้นในหลายจังหวัดแต่ละท้องที่ด้วย
ฉันยังเคยไปร่วมแจมกับเขาเลย
จำได้ที่พิจิตรสนุกสนานมากเลย
แล้วก็พี่ป้าแข็งแรงมาก
โอ้โหเต้นกันแบบไม่เหนื่อยเลยอะ
เราเนี่ยเป็นเด็กกว่านะเรายังโอ้โหทำไมแข็งแรงขนาดนี้

ใช่หอบเต้นสิปะโถก็ช่วยหอบชุด
นุกจริงคุณมันก็ได้แบบว่ามาอยู่รวมกัน
มาทำกิจกรรมร่วมกันได้รู้จักกัน
แล้วก็ได้แบบสุขภาพได้ความสนุกสนาน